สถานีโทรทัศน์ไอทีวีของอังกฤษก็ได้จัดทำสารคดีเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สอง
ทรงเจริญพระชนมพันศาครบ เก้าสิบ พรรษานะครับ
โดยในงานนี้นะครับสมาชิกราชวงศ์อังกฤษ
พระองค์ก็ได้ประธานสัมภาษณ์
เบื้องหลังของสารคดีชุดนี้ด้วย

ที่ได้ทรงยอมรับว่ารู้สึกหวั่นพระไทย

ของสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สองครับ
นี่คือพระดำรัฐของเจ้าหญิงอลิซาเบส
ขณะที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมายุเพียง ยี่สิบเอ็ด พันศา
ซึ่งทรงกล่าวอุทิศทั้งชีวิตของพระองค์
เพื่อประชาชนในเครือจักรพบอังกฤษ
สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบสที่สอง
ที่ทางสถานีโทรทัศน์ไอทีวีของอังกฤษจัดทำขึ้น
เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบสที่สอง
ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ เก้าสิบ พรรษา A huge.

ที่มันไม่อยู่ในปันศาธิ์๙๐ปี

อาจมีทุกส่วนมาก
ลงประหว่าง๒๐๒๕ปี

เธอเจอกล้างไหน
เป็นส่วนหนึ่งของการถ่ายทำเบื้องหลังสารคดีเฉลิมพระเกียรติ
ซึ่งทีมถ่ายทำได้รับพระราชทานพระราชานุญาต
ให้เข้าสัมภาษณ์สมาชิกราชวงศ์
ที่มีความใกล้ชิดกับสมเด็จพระราชินีได้
ในสารคดีชิ้นนี้สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบสที่สอง
ยังพระราชทานพระราชานุญาต
ให้ทีมงานถ่ายทำห้องทรงงานและกระเป๋าทรงงาน

เพื่อทรงตรวจสอบความเรียบร้อยภายในห้องรับรองของพระราชวัง
เพื่อให้การต้อนรับในสีจิ้นผิง
นายกรัฐมนตรีของจีนเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
โดยสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบสที่
มีวันเฉลิมพระชนมพันศาถึงสองครั้งในแต่ละปี
นั่นก็คือวันเสด็จพระราชสมภพที่แท้จริง

และวันเฉลิมพระชนมพันศาอย่างเป็นทางการ

ซึ่งเป็นการกำหนดวันให้ตรงกับช่วงฤดูร้อน
เพื่อให้การเฉลิมฉลองเป็นไปอย่างราบรื่น
โดยพระองค์จะทรงเจริญพระชนมพันศาครบ เก้าสิบ พันศาในปีนี้
สำหรับสารคดีเฉลิมพระเกียรติของไอทีวีชิ้นนี้
จะออกอากาศในอังกฤษครั้งแรกในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา
ของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ตามเวลาในท้องถิ่น

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน